วันนี้คุณสุภาพคลี่ขจายจะมาพูดคุยสองประเด็นด้วยกัน
ประเด็นแรกพูดถึงเรื่องของสถานการณ์น้ำท่วมนะคะ
บางจังหวัดเข้าสู่ช่วงของการฟื้นฟูแล้ว
ซึ่งคาดว่าจะใช้งบประมาณในจำนวนมากนะคะ

อีกหนึ่งประเด็นเป็นประเด็นร้อนเลย
หลายคนให้ความสนใจกรณีที่อดีตข้าราชการครู
ถูกตัดสินจำคุกจากกรณีที่ไปขับรถชนคนตาย
เมื่อวานนี้มีข้อมูลใหม่เพิ่มเติมเข้ามาด้วย
วันนี้คุณสุภาพคลี่ขจายจะมาพูดคุยให้ฟังกันค่ะ

คุณดาวครับคุณกอล์ฟครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ขอสลับกันหน่อยเอาเรื่องของครูจอมทรัพย์ก่อน เป็นประเด็นร้อนขึ้นมา
สำหรับ พวกเราที่ติดตามสื่อไม่ว่าจะสื่อทางวิทยุโทรทัศน์
หรือหนังสือพิมพ์ มาถึงจุดนี้ ต้องตั้งสติแล้วค่อยๆติดตาม
อย่างไตรตรอง อย่าเพิ่งเชื่ออะไรง่าย
เพราะว่าสถานการณ์มาถึงจุดที่มีความขัดแย้งกัน
อย่างรุนแรงในเรื่องของข้อมูล ครูจอมทรัพย์นั่นยืนยันหนักแน่นมาตลอด
ว่าเธอเป็นแพ้ แล้วได้อธิบายได้ออกสื่อได้ออกโทรทัศน์
เป็นฉากเป็นฉากเป็นฉาก ว่าเธอไม่ใช่คนที่ขับรถชน
แล้วหลังจากเธอติดคุกเพื่อนก็ไปสืบสอบมา
จนไปเจอคนที่ขับรถ ชนคนเจอตัวจริงเจอรถด้วย
แล้วก็อ้างชื่อด้วย ว่าเป็นใคร เท่านั้นยังไม่พอ
คนที่ ยอมรับว่า ขับรถชนชื่อนายสับวาปีเนี่ย
ออกสื่อด้วยมาออกโทรทัศน์บางช่องด้วย
รับว่าตัวเองเป็นคนขับรถชน
ทำให้คนขี่จักรยานตาย
ใครที่ได้ฟังเรื่องนี้ แน่นอนครับ
เขาเชื่อคุณจอมทรัพย์ ครูจอมทรัพย์ทั้งนั้นแหละ
ไม่งั้น คนที่ออกมารับสมอ้างเขาจะยอมเหรอ
แต่ว่าพอมาถึงจุดหนึ่ง
ฝ่ายตำรวจด่าหน้ากันออกมาเป็นแผงเลยครับ
ตั้งแต่เบอร์หนึ่งจนกระทั่งเบอร์รองรองลงมา
จนกระทั่งถึง ตำรวจที่ทำสำนวน
ยืนยันว่าทำสำนวนถูกต้อง
ยืนยันว่าในช่วงของพนักงานสอบสวน
ครูจอมทรัพย์ยืนยันที่จะไปให้การในชั้นศาล
ไม่ยอมไปให้การในชั้นพนักงานสอบสวน
ถ้าให้การเสียตอนนั้นสถานการณ์อาจจะไม่เป็นอย่างนี้
เอาล่ะอธิบายกันไป แล้วมาถึงเมื่อเช้า
ถ้าท่านดูหัวข่าวหนังสือพิมพ์เมื่อเช้า
มันออกมาในมุมที่ว่า
ตำรวจน้อยใหญ่พูดให้เข้าใจได้ว่า
ครูจอมทรัพย์ ปั้นเรื่องขึ้นมา สร้างสถานการณ์ขึ้นมา
แล้วก็ คล้ายกับว่าสร้างสถานการณ์ขึ้นมา
แฉมีขบวนการจัดฉากครูแพ้
ตำรวจพยายามจะบอกว่าทั้งหมดเนี่ย
ครูจอมทรัพย์นั่นขับรถชนจริง

ไปหาคนที่ยอมรับว่าเป็นคนชนมา

พร้อมที่จะเป็นพยานใหม่
คนก็เชียร์ ครูจอมทรัพย์กันทั้งนั้นแหละ

เอ๊ะ ยังไง

แล้วเพราะเอิญว่าเมื่อวานนี้
วันที่ศาลเขานัดพยานปากสำคัญ
คนที่ครูจอมทรัพย์อ้างเนี่ยเพื่อจะไปเริ่มต้นคดีใหม่ ไม่มาศาลครับ
ไม่ไปปรากฏตัวที่ศาล
คนที่ติดตามข่าวก็เอกใจว่าเอ๊ะเกิดอะไรขึ้น
คนอีกพวกหนึ่งที่เชียร์ครูจอมทรัพย์ก็บอกว่าที่สองคนนั้น
ไม่ไปสารก็เป็นฝีมือของตำรวจนั่นแหละ
อย่าไปคิดอะไรมาก ตำรวจเขาก็มีกระบวนการของเขา
ที่จะทำให้สองคนนี้ไม่ไปสาร ไม่เป็นไร
สารนัดใหม่วันที่แปดวันที่เก้าวันที่สิบ นัดใหม่
ฉะนั้นเรื่องนี้มีเดิมพันธุ์สูงมากครับ
ถ้าครูจอมทรัพย์

แล้วออกมาจัดฉากสร้างเรื่องขึ้นมา
แล้วเพราะเอิญว่า นายสับวาปีเนี่ย
รับสมอ้าง แล้วยอมติดคุก
ถ้ารื้อคดีใหม่เกิดขึ้นเนี่ยสมมุติเป็นอย่างนั้นนะ
แล้วครูจอมทรัพย์จะอยู่ได้ยังไงในสังคมนี้
ทำถ้าทำได้ขนาดนั้นแล้วมีคนยอมที่จะติดคุกอย่างนั้นเหรอ

ไม่มีใครคิดว่าจะเป็นไปได้
แต่ว่าการที่ตำรวจน้อยใหญ่ออกมาด่านหน้า
ว่าเรื่องนี้ครูจอมทรัพย์จัดฉากขึ้นมา
เอ๊ะ ถ้าจัดฉากจริง
แล้วยังไง เอาล่ะเรื่องนี้มีเดิมพันธุ์
ถ้าเรื่องที่ครูจอมทรัพย์เปิดเผยออกมา

แล้วตำรวจจะอยู่กันได้ยังไงครับ
คราวนี้ไม่เฉพาะ นายตำรวจที่ทำ

ไม่ใช่เฉพาะระดับผู้บังคับการแล้ว
ระดับเจรตำรวจพลตำรวจเอก ปัญญามาเม่น
ก็ออกมายืนยันว่าทุกอย่างถูกต้อง
ทั้งสำนักงานตำรวจจะต้องรับผิดชอบ
ถ้าสมมุติว่าเรื่องนี้เป็นไปอย่างที่
ครูจอมทรัพย์ออกมาพูด เดิมพันคือ

ถ้าพูดกันภาษาโบราณก็คือว่าทั้งกรมแล้วล่ะครับ
เพราะว่าตอนนี้ออกมาด่าหน้าเหมือนกันหมด
แล้วยังไปกล่าวในธรรมนองว่า
ครูจอมทรัพย์จัดฉาก จัดฉากขึ้นมา
เออ นี่เป็นประเด็นที่ใหญ่มาก
ฉะนั้นเรื่องนี้ต้องตามกันต่อ
ว่าสุดท้ายจะไปถึงไหน
เพราะนี่เป็นเรื่องของการท้าทายเรื่องกระบวนการยุติธรรมมาก
ถ้าเรื่องนี้เป็นไปอย่างที่ครูจอมทรัพย์ ออกมาแจกแจง
แปลว่ากระบวนการยุติธรรมเบื้องต้นของตำรวจมีปัญหา
มีปัญหาได้เฉพาะบางคดีไม่เป็นไร
แต่ว่าการที่ดาน่าออกมาปกป้องอย่างนี้ก็แปลว่า
เอ้า ตำรวจไม่ยอม ไม่ยอมรับสภาพที่เกิดขึ้นเหรอ
ก็แปลว่า ทั้งสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ยังไม่คิดจะเปลี่ยนแปลงเรื่องกระบวนการสอบสวนเหรอ แล้วจะ

ผมถึงบอกว่างานนี้ตามดี
อย่าเพิ่งเทความรู้สึกไปทางใดทางหนึ่ง

โลกนี้ความจริงจะต้องปรากฏ
เรื่องนี้ต้องทำความจริงให้ปรากฏ
ปรากฏออกมาแล้วใครจะยับเยินเสียหายยังไง

มีเดิมพันธุ์มีเดิมพันธุ์แน่นอน
ระหว่างตำรวจผู้บริหารสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ทั้งสำนักงาน กับครูจอมทรัพย์และเพื่อน
ยังไม่ต้องพูดถึงชั้นอายการ
อย่าไปคล่องแวะเกี่ยวกับสารท่าน
เอาเฉพาะ ตำรวจ กับครูจอมทรัพย์นี่แหละ
ติดตามสถานการณ์กันเถอะครับ
เรื่องนี้ไม่กี่วันก็ต้อง ก็ต้องออกมา
ทีนี้ประเด็นเรื่องน้ำท่วม
หลังจากนายกรัฐมนตรีออกมารับโทรศัพท์
และจัดรายการพิเศษได้ไปสามร้อยยี่สิบเก้าล้าน
ตอนนี้ก็ยังเปิดรับบริจาคอยู่นะครับ
สถานีโทรทัศน์ต่าง
รวมกระทั่งไทยรัฐทีวีนี่ก็ก็เปิดรับบริจาคอยู่
แต่ว่าการเปิดรับบริจาคโดยให้คนโอนเงินเข้าไปในธนาคารเนี่ย

แต่ว่าสิ่งที่จะได้มากเพิ่มเติมก็คือว่า
เอาล่ะ ไม่ต้องจัดรายการในทีวีใหม่
เหมือนกับที่ทำที่ธรรมเนียบ
แต่ควรจะมีฝ่ายที่เกี่ยวข้องเนี่ย
ประสานระหว่างพ่อค้านักธุรกิจบริษัทลายใหญ่
เขายังอยากบริจาคอีกเยอะ
แต่ว่าแหมอยากบริจาคกับนายก

ตัวโตคนจะได้เห็นว่าบริษัทไหนบริจาค
นายกก็ ควรจะมีเวลา จัดเวลาให้
นักธุรกิจบริษัทใหญ่
ไปรับบริจาคที่ธรรมเนียบ
จะจัดเวลาช่วงไหนยังไงก็ขึ้นอยู่กับฝ่ายประสานงาน

เอาละใครบ้าง ที่จะมาขอ บริจาคผ่านมือนายก
บริษัทนั้นบริษัทนี้บริษัทนั้นบริษัทนี้
อ้าวพอถึงเวลาหนึ่ง ก็นัดกันมา
เข้าคิวไปบริจาคให้นายก
ถ้า ถ้าคิวมันเต็มรออีกวันหนึ่งมีมาใหม่อีก
ทำอย่างนี้จะได้เงินเป็นกรอบเป็นกรรม
และทำอย่างนี้จะได้รายใหญ่
ถ้าบริจาคผ่าน ผ่านบัญชี ธนาคาร
พูดตรงก็ไม่มีใครรู้ว่าใครบริจาคเท่าไหร่
แต่ถ้าทำอย่างนี้ คนจะได้รู้ว่าอ๋อ
บริษัทนี้บริจาคเท่านั้นเท่านี้ยังมีอีกเยอะครับ
ผมคุยคุยกับหลายคนเนี่ยบอกเอ๊ะบริษัทนั้น
ไทยเบฟสิบล้านอ้าวแล้วบริษัทอื่นล่ะ
การไฟฟ้าฝ่ายผลิต ยี่สิบ ล้าน
มีบริษัทเอกชนอีกเยอะ ที่ ยังไม่มีชื่อบริจาค
อันนี้ถ้าประสานกันดีนะครับ
เขาพร้อมที่จะบริจาคผ่านนายก
พูดกันตรงจะจะได้เป็นข่าว
บริษัทเขาก็จะได้ชื่อได้เสียงคนจะได้นึกถึงว่าอ๋อ บริษัทนี้ช่วยคนปากใต้
ไม่ ไม่บางอาจจะจะไปแนะนำหรอกครับแต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ย จะมีลักษณะอย่างนี้
ไม่ใช่แค่นายกไปรับบริจาคคืนเดียว ลองดูเถอะครับ เพราะว่ายังมีความต้องการอีกเยอะ
กว่าล้านเนี่ย ไม่พอ สิบกว่าจังหวัดนะครับ ความเสียหายเกือบทุกอำเภอในบางจังหวัด
ฉะนั้นก็ คอยติดตามกันดูว่า จะมีรายการอย่างที่ว่าขึ้นมาเมื่อไหร่
ไม่จำเป็นต้องไปจัดรายการอะไรหรอกครับ เพียงแต่บอกว่านายกว่างวันนี้
แล้วก็ประสานกันระหว่างคนไปรับกับคนไปมอบ เท่านั้นแหละแล้วพี่น้องชาวใต้ของเรา
จะจะได้รับการดูแลเพิ่มขึ้นครับคุณกอล์ฟคุณดาวครับ
นายกรัฐมนตรีเองก็อยากจะมีเวลา และคนที่อยากมามอบเอง
ก็อยากจะมอบให้ถึงมือนายกรัฐมนตรีเพราะเชื่อว่าน่าจะไปถึงแน่นอน
ใช่ก็ไม่ยากหรอกครับผมว่าขึ้นอยู่กับคนประสาน
คนประสานว่าประสานบริษัทนี้ประสงค์จะบริจาคไหมครับ
เดี๋ยวจะจัดเวลาให้นายกมารับบริจาคถึงเวลาขึ้นมาก็นัดทั้งสองฝ่ายเจอกัน

ขอให้มีการบันทึกภาพก็จะเป็นแรงกระตุ้นให้คนอยากมา
นั่นแหละนั่นแหละยังต้องการเงินเยอะเลยครับทางใต้ตอนนี้